ที่สองกู้ภัยใจพระนะคะสำหรับพี่บินและพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่า
เดินหน้าช่วยเหลือสังคมตลอดค่ะอย่างล่าสุดนะคะ
ขนคารวาลผลไม้ไปช่วยเหลือช้างและควานช้าง
ที่จังหวัดชนบุรีในช่วงสองวันที่ผ่านมา
โดยช่วยช้างไปทั้งหมดสี่ร้อยเชือกในปางช้าง
กว่าสิบห้าแห่งค่ะมอบของแล้วก็แจกเงินให้กับครอบครัวควานช้าง
และประชาชนที่ได้รับผลกระทบอีกกว่าเจ็ดร้อยครอบครัวใช้เงินไปทั้งหมดห้าล้านกว่าบาทนะคะ
และในวันนี้ค่ะเวลาสิบโมงเช้าพี่ท็อปกับพี่ไทยจะลงพื้นที่ไปหาเด็ก
ในชุมชนแออัดรอบกรุงเทพมหานครเพื่อดูความพร้อมก่อนเปิดเทอมหนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นสองกู้ภัยใจพระที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมมาโดยตลอด
แล้วก็ทำตลอดทุกวันแทบจะไม่มีวันพักเป็นของตัวเองนะคะ

ใช่ค่ะอันนี้เดินหน้าทำบุญทุกวันนะคะเดี๋ยว